คนช่วยปลอบใจ
นี่ชะไหนแผลใจลุกราม
รักต้องติดโลกเมื่อได้พบคนงาม
ปวดใจเช้าค่ำทวนรักพร่ำ
ก่อนเคย

โล่ง เพลงจบแล้ว เพลงจบแล้ว ครับผมครับ
คุณบุญช่วยเก่งมากที่ร้องจนจบได้
กับความบีบคันความกดดันที่มัน
เหมือนคนยืนอยู่บนปากเหวเลยนะ คือพลาดไม่ได้เลย
พลาดนี่ตกเหวไปเลยคุณบุญช่วยสติดีมาก
เยี่ยมมากร้องเพราะด้วย

แข็งจริงเห็นแล้วแบบร้องด้วยความเข้มแข็ง
พี่ทำอย่างสุดกำลังจริงเพื่อจะดูแลคุณแม่นะ
จะต้องหลุดพ้นจากความจนนี้ไปให้ได้จะต้องหลุดพ้นจากความลำบากจะต้องพาแม่ออกมาจากความอดอยากให้ได้นั่นคือสิ่งที่เป๊กเห็นระหว่างที่เขาร้องเพลงอยู่

อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้าคุณร้องไม่ผิดคุณก็ยืนอยู่ไปเรื่อย
เราอาจจะมี คนที่ทำหนึ่งล้านบาท เป็นคนที่สามก็ได้
เป็นคนที่สามก็ได้
เอาละครับคุณบุญช่วย พร้อมนะครับ
เพลงที่หกนะครับ เพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณบุญช่วยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณบุญช่วยร้อง

คุณ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

มา มา มา มา เอาเลย เอาเลย มาได้ มา ช่วย เก่งมากช่วย มา ได้เก่งมากเพื่อน ร้องได้ โอ้ ยดี มา มาได้มาได้ โอ้ยเก่งเก่งด้วยเพื่อนเลย เก่งมากเก่ง มาก
สู้สู้สู้

รู้ไหม

คุณบุญช่วยก็รับเงินทุนไปสู้ชีวิต

ลอใจรักยอดรักสลักใจ
คุณทำได้จริงคุณบุญช่วย
บุญช่วยมีแสนนึงแล้วรู้สึกยังไงคนมีเงินแสน

ผมกลับไป แม่คงดีใจมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไป

ต่อไปก็แม่จะดู

แล้วแม่จะกินอะไรอาหารการกินก็จะดูให้มันมีวิตามินเพื่อร่างกายของแม่
แล้วก็ลูกจะเป็นกำลังใจให้แม่ตลอด
ในเมื่อผมจะอยู่คู่กับแม่ไปตลอดชีวิต
ถ้าแม่ยังไม่คิดทิ้งลูกบุญช่วยคนนี้
ลูกจะอยู่เป็นกำลังใจให้แม่แม่
เป็นกำลังใจให้ลูกบุญช่วยด้วยนะแม่นะ
แสนได้แล้ว

อินโทรเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้น
หลังจากนี้มีมูลค่าสองแสนบาทพี่บุญช่วย นะฮะ

มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ

เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาท

อินโทรเพลงแบบนี้มีมูลค่า๒แสนบาท
บอกเลยว่าสายหน้ากระทั้งสตู
ย
ถ้าหยุดก็คือ
อินโทรเพลงนี้มีมูลค่าสองแสนบาท

ก็คือหนึ่งแสนบาท
พร้อมกับรอยยิ้มของเพื่อน
และภรรยาและของคุณบุญช่วยเอง
หรือเป็นสิทธิ์ของคุณบุญช่วยอยากจะสู้ต่อก็ได้

สำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณบุญช่วยครับคุณบุญช่วยจะสู้หรือจะหยุด

เห็นชูมือมาอย่างนี้แอบกลัวว่าจะเผลอ

มีลีลาเล็กน้อยหลอกล่อ

ก็รับเงินสะสมที่สะสมมาในเพลงที่หกวันนี้

รับไปหนึ่งแสนบาท
พี่บุญช่วย สุขใจไหมคะ อยาก รีบกลับบ้าน แล้วไปเล่าให้แม่ฟังเลยไหมคะเนี่ย ครับ สุขมากเลยครับผม ดูผ่อนคลายมากเลยนะ
อยากครับ ก่อนจะไปมีอะไรอยากจะพูดไหมพี่บุญช่วย ก็ขอขอบพระคุณ ในสตูรายการร้องได้ให้ล้านที่อยู่ใกล้อยู่ไกลที่เป็นกำลังใจให้กับผมบุญช่วยยอดดวงใจ
หรือนายบุญช่วยผิวเอี่ยมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กับกับผม
ท่านดูแล้วมีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วย
แล้วถ้าหากว่าท่านจะเดินทางกลับบ้านทุกท่านขอให้ท่านเดินทางให้โชคดีมีความสุข
คิดอะไรให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับทุกๆท่านนะครับจากกับผมบุญช่วยผิวเอี่ยมครับ

ก็เป็นเรียกว่าถ้อยคำจากใจจริงของผู้ชายคนนี้นะฮะคุณบุญช่วย นักสู้ชีวิตของเรา
บอกคุณผู้ชมก็บอกแล้วบอกแม่ก็บอกแล้ว มีอะไรอยากบอกภรรยาไหมจะไปแล้วเนี่ย

เดี๋ยวเราไปดินเนอร์
ไปกินน้ำพริกลงเรือ

วันนี้นะครับคุณบุญช่วยนักสู้ชีวิตนะครับคนขับรถตุ๊กที่มีความกระตันยูหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับวันนี้เขาก็มาแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า ความกระตันยูนี้สามารถทำได้กันทุกคนความกระตันยูเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากๆนะครับสำหรับ คนที่เป็นลูกที่ทำต่อบุพการีต่อพ่อหรือแม่ก็ตามนะครับมันจะส่งผลให้ชีวิตของเขา
หวังแบบนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบุญช่วยนะครับวันนี้มาเติมเต็มหัวใจครบสีสันจริงๆมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตา มีทั้งความสนุกสนานก็ครบรสทีเดียว นะครับ
กทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ
แม่จ๋า ฝันมัน จริงแล้วนะ ลูกจะนำเงิน ส่วนนี้ ไปใช้ใน สิ่งที่ จำเป็น แล้ว ก็เหลือไว้ ซ่อมบ้าน นอกนั้นสิ้นสวยสัก คืนเสื้อตัวงามบอกเคย ได้ เห็น เลี้ยงลูก บน ทางลำ เค็ญ
จะมาคอยดูแลแม่ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินทุกอย่างขอให้แม่ ได้รับ ประทานอย่างอุดมสมบูรณ์เลยนะแม่ไม่ต้องอดต้องอยากแล้วนะแม่ ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ก็มาติดตามนะครับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตดูสิว่าในคราวหน้านักสู้ชีวิตของเราจะเป็นใคร
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอกราบลาไปด้วยความสุขและก็รอยยิ้มนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ก็ตั้งแต่ผมเกิดมาพิการแบบนี้ครับ
แม่ก็ต้องลาออกจากงานแล้วก็มาดูแลผมครับ
ตอนนั้นพ่อหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านเลยครับ
มันมีวันหนึ่งเสาหลักของบ้านมันก็ต้องร่วงลงมา
พ่อไปมีแฟนใหม่
บางครั้งก็น้อยใจในโชคชะตาเหมือนกัน
แบบว่าทำไมทำให้เราเกิดมาแบบนี้
เงินที่เก็บมาอยู่ที่อยู่กับแม่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสี่สิบบาท
รถพ่วงที่ใช้อยู่ก็ต้องนำไปเข้าไฟแนนซ์ให้กับเขา
ผมใช้เวลาฝึกประมาณเกือบสิบปีในการวาดรูป
ให้ออกมาเป็นภาพเหมือนได้